ไปดูอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคลิปนี้โหดมากจริง
ต้องขออภัยนะคะคือเราดูกันแม้ว่าจะดูกันมาสองสามรอบแล้วเนี่ย
คือเห็นอีกครั้งก็ยังรู้สึกใจแป้วอยู่ดีอะค่ะเป็นเหตุชิงทรัพย์ที่อุกอาจมากมาก
ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ คนร้ายเนี่ยลงมือกับหญิงมีอายุคนเนี้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเล่าตามภาพเลยนะขี่มาคนเดียวนะคะ
จอดแล้ว จะลงไปกด เอ ที เอ็ม ซ้ายมือสีเขียวๆเนี่ย
เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เธอก็เดินลงไป ไปเติมเงิน
ขออภัยเป็นตู้เติมเงินค่ะ ปรากฏว่าเหมือนตู้จะเสีย
เธอก็ไปกดจะเติมเงินเติมเงินเธอก็เลยกลับขึ้นมาที่รถ
แล้วก็มีผู้ชายคนนี้ใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อเหมือนสีน้ำเงิน
กางเกงสีน้ำเงินคล้ายยีนนะคะเหมือนจะมากด
แล้วเขาเนี่ยเขาก็คุยกันเล็กน้อยพูดคุยกันว่าชี้โบ๊ชี้เบ๊
ว่าเออมันยังมีตู้เติมเงินอีกจุดนึงนะแล้วคุณผู้ชมดูจังหวะนี้
เดินมาเหมือนจะไปคุณผู้ชมดูในมือเขาโอ้โห
ฟาดเข้าไปที่บริเวณท้ายทอยค่ะ สามทีแบบเน้นๆเลยนะคะ
กะเอาตายเลยค่ะแล้วก็เนี่ยคว้าทั้งกระเป๋า
คว้าทั้งโทรศัพท์มือถือวิ่งไปเลย แรงมาก อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม
เป็นนาทีฟาดลงไปที่หัวของหญิงสูงเนี่ย
คือต้องขออภัยนั้นที่ต้องฉายซ้ำภาพแบบนี้นะคะ
แต่ก็คือคือถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยครั้งแรกที่เธอโดนตีอะ
เธอก็เซแล้วอะค่ะเนี่ยเห็นไหม
เขายังตีซ้ำอีกสองครั้ง
ด้วยความแรงที่ไม่ต่างกันเลยนะคะ

แต่หญิงวัยกลางคนคนนี้ยังไม่ได้หมดสตินะคะ
ก็พยายามที่จะลุกขึ้นเพื่อขอความช่วยเหลือ

มันเกิดขึ้นริมถนนแล้ววิธีการเนี่ย
มันโหดร้ายมากค่ะคือกะเอาเขาตายเลยอะค่ะ

เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนลงมือก่อเหตุเนี่ย

ไม่มีเงินเติมน้ำมันรถจักรยานยนต์ค่ะ

เพื่อจะขโมยเงินเอาไปเติมน้ำมัน

เป็นครั้งแรกแต่ตำรวจบอกตำรวจไม่เชื่อ

เพิ่งเคยทำอะ พฤติกรรมดู

เชี่ยวชาญดูแบบทำเป็นเนียน

แอบแอบเดินไปข้างหลังก่อนที่จะฟาดเขาเนี่ย เลือดเย็นเกินไป

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะลองสอบสวนอีก
ต้องมีเจ้าทุกข์คนอื่นเพิ่มเติมแน่